นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับมาคุยกันต่อคุณผู้ชมนะฮะ
อย่างที่บอกไปว่าคุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาคุยกันกับเรา
เรื่องของปัญหาแท็กซี่แล้วก็เรื่องของการเมือง
อยากจะถามว่าคุณผู้ชมอยากจะให้พักการเมือง
หรือว่านายกคนใหม่เขาแก้ไขปัญหาอะไรมากที่สุด
สำคัญสุดสำหรับผมนะปากท้องเลยมันต้องอิ่มก่อน
แล้วตอนนี้ถ้าติดตามนโยบายดีเนี่ย
หลายคนจะออกมาพูดถึงนโยบายการหาเสียงเรื่องปากท้องมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะรวมทั้งความพร้อมด้วยสำหรับคุณผู้ชมนะคะ
ที่มีโอกาสจะเลือกตั้งครั้งแรกวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน อ่า ใช่ค่ะ
อีกยี่สิบวันเองนะ เออนะฮะมาคุยกันก็ส่งไลน์เข้ามาได้นะครับ ถูกต้อง
ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าบรรดาพักการเมืองก็ลงพื้นที่กัน
ไปชูนโยบายหาเสียงเรื่องของปากท้องชีวิตจะดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วก็ว่ากันไปรวมทั้งเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
กรกตไฟเขียวแล้วหาเสียงได้และคาดว่าจะเริ่มขึ้นเวทีปราศัยเนี่ยสิบมีนาคม
อาทิตย์หน้านะ อาทิตย์หน้าโอ้โหคนก็แบบอยากดู
จะพูดอะไรเออจะพูดอะไรวิสัยทัศน์เขาเป็นยังไง
ที่บอกว่ามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยมันคืออะไรนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศของนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในฐานะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักเนี่ยจะขึ้นเวทีประสัยครั้งแรก
มีนาคมก็คือวันอาทิตย์หน้านะครับ
แล้วก็จะจัดขึ้นในหลายภูมิภาคเพื่อให้ผลเอกประยุทธ์นั้นได้พบปรับกับประชาชน
และพูดความในใจไม่รู้ความในใจคือมีอะไรบ้างนะ
รวมทั้งแนวคิดต่างแต่ต้องพิจารณาจากตารางงานของท่านด้วยนะครับ
ขณะที่นายสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการพักยอมรับ
ว่าจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยเป็นหนึ่งทางเลือกของพักเลยที่จะมีการจัดเวทีประสัย
เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นบ้านเกิดของท่านนายกด้วยซึ่งก็จะมีความชัดเจนใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ
กลุ่มที่โจมตีเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยนะครับก็เป็นวาทกรรมเดิมๆอธิบายกันคุยกันมามากแล้ว
ก็ไม่เป็นไรนะครับ นิยมของเดิมก็ก็ว่ากันไปนะครับแต่วันนี้พลเอกประยุทธ์นะครับ
ก็เหมือนกับผู้ที่ ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคอื่นนะครับ
ก็น่าจะ ให้โอกาสนะครับที่จะให้ผู้ที่รับเสนอชื่อทั้งหลายเนี่ยมาพบปะกับพี่น้องประชาชน
ส่วน ประเด็นที่ นายก รัฐมนตรีสามารถช่วยพรรคพลังประชา รัฐ กลุ่มที่โจมตี เรื่องประชาธิปไตยเป็น วาทกรรม
หลังจากนี้ไปช่วยออกหาเสียงได้แล้วนะคะขึ้นเวทีปราศัยก็ได้แล้วเนี่ยนะคะ
มีคนไปสอบถาม ฝากฝั่งของภาคการเมืองต่างมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ
นายสมชัยศรีสุธิยากรผู้สมัครสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์
คนนี้เป็นอดีตกรกตด้วยนะ ให้ความคิดเห็นแบบนี้บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย อ่านั่นสิ
สามารถช่วยออกหาเสียงนอกเวลาราชการเท่านั้นต้องนอกเวลาราชการเท่านั้น
แต่ไม่สามารถใช้ทรัพยากรของรัฐที่ถือว่าเป็นการแอบแฝง
ทรัพยากรของรัฐเอื้อประโยชน์ต่อพรรคการเมืองเช่น การเดินทางไปหาเสียง
และไปขึ้นรถยนต์ประจำตำแหน่ง ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นรถของรัฐ
ใช่เครื่องบินราชการจะบินไปไกลหน่อยไปกลับเพราะว่าต้องกลับมาทำงานต่อเนี่ย
ไม่ได้เหมือนกัน รวมถึงเจ้าพนักงานของรัฐที่คอยติดตามรับเงินเดือนจากภาครัฐ
อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปในนามของพักอย่างเดียวเลย
อีกหนึ่งคนค่ะนายจตุพรพรมพันธ์แก่นำพรรคเพื่อชาตินะคะบอกว่า
แม้ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ไปปราศัยแต่ก็ถือว่าได้เปรียบพักอื่นอยู่แล้วอะ
เพราะว่าทุกวันศุกร์ออกโทรทัศน์ทุกช่องเลย

แต่สิ่งที่เป็นห่วงคือเรื่องสถานะของพลเอกประยุทธ์จันโอชาว่าตกลงแล้วเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่หรือเปล่าตอนนี้

เพราะจะกลายเป็นประเด็นนำไปสู่การเลือกตั้งที่เป็นโมคะได้ในอนาคต
แต่ว่าล่าสุดในโซเชียลของท่านเองเขาเปลี่ยนนะจาก
คำว่าเจ้าหน้าที่รัฐเป็นบุคคลสาธารณะแล้วนะ
แล้วมีคนก็ถามว่าเนี่ยแล้วทำไมเพิ่งจะเปลี่ยนมันทับซ้อนหรือเปล่า
ก็มีคนไปติดตามนะไม่ว่าตอนนี้ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร
นิดนึงนะคนก็จับตาหมดเลย
ถูกต้องค่ะส่วนที่เห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศการหาเสียงที่ตอนนี้คึกคักนะ
จากในกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยต่างจังหวัดก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะ
เป็นบรรยากาศการหาเสียงของพรรคต่างๆนะ
อย่างนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
เขานำทีมปราศัยค่ะไปอีสานเลยนะ
ไปที่อุบลราชธานีแล้วก็อำนาจเจริญนะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะนโยบายของพัก
ไม่ว่าจะเป็นข้าวได้ราคาชาวนาได้เงินเพิ่ม
บอกว่าไม่ได้ขายฝันนะแล้วก็เน้นย้ำด้วยนะคะ
ผลเอกประยุทธ์เป็นบุคคลที่เหมาะสม
เพราะประชาชนต้องการก้าวข้ามความขัดแย้ง
ส่วนทางด้านของนายสนธิรัตน์พร้อมผู้สมัครสสในเขตบางซื่อดุสิตเนี่ย
เขาขึ้นรถแห่เลยนะไปที่ชุมชนบางกระบือสิบสี่ค่ะ
ไปรับฟังความต้องการของแก่นำชุมชน
ก่อนจะเดินทางไปทักทายประชาชน
แล้วก็ไปนั่งรับประทานหมูกระทะที่ร้านจ่าอู
หมูกระทะเกาหลีอะค่ะไปกับสมาชิกพรรค
แล้วก็เปลยขึ้นมาว่าเขตบางซื่อดูสิตเนี่ย
ต้องกินหมูแบบหมูกระทะที่กินวันนี้แน่นอน

เหมือนแบบยังไงก็ได้อะประมาณนั้น
ส่วนแก่นำพักเพื่อไทยนะคุณผู้ชมค่ะ
เขาไปตั้งเวทีปราศัยใหญ่เลยนะที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่
เขาชูนโยบายแก้ปัญหาปากท้องนะ
นอกจากนี้ก็ยังประกาศนโยบายการท่องเที่ยว
ให้เชียงใหม่เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในภูมิภาค
โดยตั้งเป้าทำรายได้ สาม ล้านล้านบาท
พร้อมยกเลิกวีซ่าคนจีน
เพื่อดึงนักท่องเที่ยวกลับไทยภายในหกเดือนค่ะ

นะครับทางด้านของนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ก็นำทีมปราศัยที่หาดนราทัศน์จังหวัดนราธิวาส
ตอนหนึ่งเขาบอกว่าห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ประชาชนอึดอัดกับการที่ไม่มีประชาธิปไตย
แล้วเกิดความกังวลว่าถ้าสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
พยายามจะเข้ามาชี้นำว่าใครจะเป็นรัฐบาลหรือนายกเนี่ย

เสนอว่าถ้าไม่ให้เกิดความขัดแย้ง
ต้องให้ประชาชนเป็นใหญ่และมีสิทธิเสรีภาพ
แต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าสวก็จะมีคนแต่งตั้งเข้ามา
นะครับทางด้านของนายชัชวานคงอุดมหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทย
ก็ไปเปิดเวทีประสัยที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรกนะครับ
พร้อมผู้สมัครสอสอทั้งสามสิบเขต
นโยบายสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งความสุข
กระจายอำนาจไปสู่ชุมชนพร้อมกับแบ่งอัตราภาษี
ไปเป็นงบประมาณหกสิบล้านบาทเพื่อแก้จน
ยืนยันนะจะไม่ทุจริตแม้แต่บาทเดียวก็ไม่เอา
ก็หวังว่าสิ่งที่พูดตอนนี้นะทุกอย่างนะ

ค่ะเพราะว่ายอมรับว่านโยบายของแต่ละพักดีทั้งนั้น
แต่ขึ้นอยู่กับว่าหลังจากนี้ไป

แล้วตอนนี้ยังมีเวลานะใครยังไม่รู้จะเลือกใคร
อยากให้ศึกษานโยบายของภาคต่างให้ดีนะคะ
ก่อนที่จะไปกาเลือกในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถูกต้อง